คุณพูดถึงเรื่องของการวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
คุณผู้ชมจำคดีเบลลี่ได้ไหม
เบลลี่ขับแซงซ้ายแล้วไปพุ่งชนรถคันอื่นพังนะฮะ
จนมีคนเจ็บหกราย

รถอีกคันที่ถูกเบลลี่พุ่งชนเขามากันเป็นครอบครัว
เขาบอกว่าเหมือนตายไปแล้วด้วยซ้ำ

รถหรูขับเร็วแล้วก็ไปพุ่งชนคันอื่น
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ขับตามเขา

แล้วเขาพยายามไปถามว่า
คนขับเบลลี่เนี่ยทำไมถึงขับมาแบบนี้

เพราะคนขับเบลลี่กับสาวที่นั่งข้างมาด้วยกัน
ขึ้นแท็กซี่หนีจากจุดเกิดเหตุ
ใช่มันมีช็อตนั้นนี่อันนี้ตอนที่จะเดินไปขึ้นแท็กซี่ไง
แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่อพรหรือหน่วยดับเพลิง
ที่ขับรถตีคู่มาด้วยกันแล้วเขารอดปลอดภัย
เขามาดักเอาไว้แล้วก็มาบอกว่า
ต้องเป่าไปมาแอลกอฮอล์ก่อนนะต้องเป่าไปมาแอลกอฮอล์ก่อนนะ

เพราะว่าเห็นบอกว่าอะไรนะจะไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหม

บอกอุ๊ยผลเลื่อนนู้นจะไปออกวันที่หนึ่งกุมภา

ใช่แต่เห็นว่าล่าสุดนี่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ราม่ามาก่อนหน้านี้แล้วล่ะว่าทำไมตำรวจถึงไม่ตรวจปริมาณแอลกอฮอล
ณจุดเกิดเหตุนะครับทำไมถึงไม่ให้เป่า
แต่ว่ามันมีเหตุผลออกมาว่าเจ้าตัวหรือว่าเสียที่ขับรถเบลลี่
เขาบอกเขาเจ็บหน้าอกไม่สามารถเป่าได้
มันไม่มีแรงเป่าเพียงพอพอเป่าไม่ได้ค่าตัวเลขมันก็อาจจะคลาดเคลื่อน
เรายังแซวกันอยู่เลยว่าอันนี้อีกหน่อยจะมาเป็นเหตุผลในการอ้างของการเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ยอมเป่าหรือเปล่า
ทีนี้ตำรวจบอกว่าการไม่เป่าไม่เป็นไรแต่ได้พาไปเจาะเลือด
เพราะว่าตัวเสียที่ขับเบลลี่เขายินยอมที่จะให้ตรวจเลือด
แต่ว่าเห็นบอกว่าผลเลือดเนี่ยมันจะแม่นยำมากนะต่อให้จะทิ้งระยะเวลามาช่วงนึง
ใช่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ แปด มกราคมนะผลเลือดออกมาเมื่อวานวันที่ สิบ มกราคม
ผลการตรวจเลือดพบว่าไม่เมาคุณเอาง่ายๆอยู่ที่สิบกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเมื่อมีการใช้ทฤษฎีคูณย้อนกลับไปหาช่วงเวลาเกิดเหตุมันต้องคำนวณอะไรแบบนี้ใช่ไหม
พบว่าปริมาณแอลกอฮอล์ของผู้ขับเบลลี่เนี่ยในช่วงเกิดเหตุน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถือว่าไม่เกินกว่ากฎหมายกำหนด ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คุณมันฉิวเฉียดนิดเดียว
จึงทำให้ทางตำรวจไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการขับขี่ขณะมึนเมาสุราเพิ่มเติมแล้ว
คือจะมั่นใจได้ยังไงถ้าเกิดว่าคูณกลับไปแล้วมันไม่น่าจะเกินสี่สิบห้าทั้งที่เกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดมันห้าสิบมันก็ห่างกันไม่เยอะไงคุณ
คือคุณผู้ชมเมื่อวานเขาเปิดเผยออกมาแบบนี้ทางตำรวจเปิดเผยออกมาแบบนี้
หลายคนอาจจะค้างคาใจกันอยู่นะแต่ว่าก็ต้องฟังตำรวจนะเพราะเขาตรวจสอบออกมาได้แบบนี้แล้วผลตรวจเลือดเนี่ยมันแม่นยำไหมคุณนะ
ส่วนเรื่องการตรวจสอบความเร็วขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะทราบผลเร็วนี้ส่วนการตรวจสอบสารเสพติดนะฮะผล การตรวจยังไม่แล้วเสร็จยังไม่ออกมา
เนื่องจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งให้ตรวจสอบเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ก่อน
จึงทำให้ผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ออกมาก่อนออกมาเร็วกว่าที่กำหนดไว้นะครับ
นอกจากนี้ยังมีรายงานนะฮะว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้เรียกตัวผู้ขับขี่และฝั่งผู้เสียหายไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ความชัดเจนในคดีนี้ทั้งเรื่องผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์รวม

เปราะนะล่าสุดเลยนะฮะ อ๋อไม่แถลงล่าสุดเห็นบอกว่าจะไม่แถลงแล้วอะ
แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดยิ่งอย่างนี้ก็ยิ่งคาใจนะคุณผู้ชม ครับอะที
ก็ต้องเป็นเรื่องของการที่จะต้องไกล่เกลี่ยชดใช้หรือว่าเยียวยากันต่อแล้วล่ะนะฮะ
เพราะว่ารถของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอพรที่พังเสียหาย
เห็นว่าทางเสียเบลลี่เขาพร้อมจะซื้อใหม่ให้ทั้งคัน

ส่วนฝั่งผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บขับรถกันมาเป็นครอบครัว
ตอนนี้ก็ยังต้องมีการเจรจากันต่อว่าจะเยียวยากันยังไง
รถเธอก็พังเสียหายและอย่างที่บอกว่า
บอกว่าคนในครอบครัวเหมือนตายแล้วฟื้น
เพราะว่าตอนเกิดเหตุการณ์รอดตายอย่างปฏิหารนะฮะ
ค่ะ เนี่ยแล้วเห็นมีข้อความที่เป็นข้อความเอ่อเหมือนกับส่งถึงสื่อนะ

บอกว่าตอนนี้ทางผู้บังคับการผู้บังคับบัญชาได้ทราบรายงานข้อได้จริงเพิ่มเติมแล้ว
แล้วก็มีการสั่งการให้พนักงานสอบสวนเนี่ยพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้ว
เพราะว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยติดภารกิจอยู่ระหว่างการจัดทำใบข่าวเพื่อแจ้งข้อได้จริงให้กับสื่อมวลชนทราบ เหรอ
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือยังไงเดี๋ยวต้องรอฟังแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนและอีกอย่างหนึ่งก็ทางบชนเขาเป็นคนดูคดีเรื่องนี้โดยตรงนะฮะ
แต่นี่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคุณผู้ชมใจเย็นๆนะคืออ่านคอมเมนต์เนี่ยแต่ละคนก็มาเดือดมาคุเหลือเกินค่ะ
ทุกคนก็แบบเห รอใช่เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่แถลงแต่เดี๋ยวรอดู ว่าจะมีการแถลงเรื่องนี้เพิ่มเติมหรือเปล่าอย่างน้อยอะสิ่งที่สังคมตั้งคำถามแล้วก็ยังคาใจอยู่อะเออจะได้ตอบให้หายสงสัยนะคะ ครับครับเออนะฮะ

เยอะใช่ไหมคนสนใจติดตามมาหลายวันแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ